พวกเราก็ทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ซึ่งท่านผบกำชับให้ทำด้วยความด้วยความรัดกุมนะครับ

คืนที่ผ่านมามีการแชร์ทั้งภาพข้อความเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมคนร้ายเบาะแสต่างๆ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ ในใน

การการให้ข่าวอะไรต่างๆควรระมัดระวังนะครับ
บางบางครั้งก็มีผู้ไม่ไม่ไม่ไม่หวังดีนะครับ

ก็ผู้ผู้ดูข่าวเสพข่าวก็

แต่ขอยืนยันนี้ว่าเรากำลังดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับ
ยังข้อข้อมูลต่างๆนั้นที่ปรากฏยังไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ ครับข้อมูลที่โซเชียลแชร์กัน
ไม่ใช่นะ แล้วก็มีมันมีพฤติกรรมเลียน ครับครับ
แบบการแต่งกายคล้ายๆผู้ผู้ก่อเหตุอะค่ะตอนนี้คือประชาชนเหมือนไปลอกเลียนแบบอะค่ะ ครับตรงนี้นะ
ฮะก็ก็ปรากฏภาพเมื่อวานที่ก็ดูแล้ว นะครับ
ก็ขอขอขอฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนเสียใจ
ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะ แล้วทุกคนก็ตอนนี้ช่วยกันดีมากนะ
มีการแจ้งข่าวมีการแจ้งข้อมูลมาให้เราได้วิเคราะห์เยอะมากนะครับ
ก็บางครั้งทำด้วยความคึกคะนองหรือทำด้วยความสนุกสนานนะครับ
ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวหรือเกิดความหวาดกลัวเนี่ย
ข้อนี้เป็นความผิดทางอาญานะครับทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวมีอัตราโทษ นะครับ
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ตรงนี้นะฮะก็ แล้วอยู่ในที่ประชาชนเนี่ยกำลังให้ความร่วมมือกัน
กำลังดำเนินการด้วยดีนะ ผมว่าไม่เป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่งครับ
ตอนนี้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เราได้เขาได้มีส่งอะไรกลับมาให้ทางเราบ้าง เริ่มเริ่มมีบางบางบางส่วนนะครับเริ่มมีบางส่วนมานะครับ

เรียกได้ว่าการทำงานตอนนี้ตีวงแคบเข้าไปใกล้ถึงตัวคน กลุ่มต้องสงสัยแล้วใช่ไหมคะ เอ่อเราวิเคราะห์ทั้งหมดนะฮะ
เราต้องเอาข้อมูลวิเคราะห์ทั้งหมดว่าอย่างที่บอกคนร้าย นะปกปิดทุกอย่าง
นะครับ ก็เราก็ทำงานตลอดฮะก็ ก็แคบขึ้นฮะแต่ว่าอย่ายังยังไม่สามารถ ระบุได้ว่า ถึงตัวบุคคล
นะครับ มีมีมีมีรายงานมาว่ามีการเข้าไปเก็บลายนิ้วมือทหารกลุ่มหนึ่งในค่ายนี้เราได้มีการเข้าไปจริงไหมครับ ไม่ไม่มีนะครับไม่มี

เดี๋ยวเราอยู่ระหว่างการสืบสวนและวิเคราะห์วิเคราะห์อยู่นะครับเก็บข้อมูลต่างๆ
หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์พอจะบอกได้ไหมครับท่านว่าตอนนี้เรามีอะไรอยู่อยู่ในอยู่ในมือบ้างครับท่าน

มีลายนิ้วมือแกะอยู่ไหมฮะที่ติดไว้ครับ
นิ้วมือ ไม่ไม่ไม่ไม่

ในปลอกกระสุนครับ อะไรนะ

นะครับ เส้นทางที่คน
ร้ายหลบหนีครับ นอกจากเส้นทางที่ออกไปทาง สิงห์บุรีอ่าง
พร้อมแล้ว ในเมืองอะไรต่างๆ เห็นเมื่อวาน

เอ่อ

ปากคำเสียพ่อแม่ลูกสามคนที่มาซื้อของก่อนหน้านี้เราได้เริ่มสอบปากคำหรือยัง เอ่อพ่อแม่ลูก

เคราะห์ข้อมูลนะครับ

งานมาว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยติดตรงสี่แยกไฟแดง อันนี้มันจริงเท็จขนาดไหนและต้องเรียกพยาน
ที่ให้ปากคำเข้ามาให้ปากคำด้วยไหมครับท่าน อ๋อพยานพยาน

เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้าเข้ามาให้ปากคำเลยครับท่านที่บอกว่าติดอยู่
ตรงสี่แยกไฟแดงอะไรตรงเนี้ยครับท่าน ผมอ่า

ตอนนี้สอบไปกี่ปากแล้วครับตอนนี้

เอ่อก็อยู่ใน

ขอโทษนะครับท่านครับ
เมื่อวานนี้ทางทหารนะครับบอกว่าจะให้ความร่วมมือแม้ว่าเราจะยังไม่รู้ว่ากลุ่มเป็นคนที่เป็นกลุ่มไหนในการ
มือแต่ว่าเมื่อวานนี้ทางทางทหารเนี่ยครับที่อยู่อยู่ที่กรุงเทพนะครับก็บอกว่าจะให้ความร่วมมือกับทางตำรวจครับอันนี้ความร่วมมือที่ว่านี้ครับทาง

การตรวจส

เส้นทางล่าสุดที่คนร้ายหายไปนี่เราเราจับกล้องวงจรปิดได้ตรงไหนครับพอจะบอก ก็

ลเมืองดีให้ข้อมูลว่าเส้นสามหกจะมีปืนยิงน้ำอยู่ไหม

หมอบรรยาหมอบรรยา

เมื่อวานนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่ายังไม่เห็นหน้าคน
ร้ายครับ แต่ว่ามีเอ่อนักข่าวท่านเขาก็ไปสัมภาษณ์แต่ว่ามีคนที่เห็นหน้าคนร้าย เราเรียกมาสอบปากคำ

ท่านคะที่ว่ามีการทำหนังสือขอตรวจสอบอาวุธปืน ซี แซด พี ศูนย์ หนึ่ง อะค่ะของทางจังหวัดพอทราบจำนวนหรือยังคะว่าตอนนี้มีประมาณกี่กระบอกที่มีผู้ครอบครอง อ๋อ

ท่านครับความคืบหน้าทางคดีที่เป็นกระแสที่

ปัญหาสำคัญที่ตอนนี้ที่เราคิดว่าเป็นปัญหาของตำรวจเนี่ยมันอยู่ที่ อะไรบ้างครับอย่างเมื่อวานนี้เป็นเรื่องของการที่เราไม่ทราบหน้าของคนร้าย

วัตรสภ.ท่าหินเป็นคนลพบุรีที่เคยเป็น

มาหรือยังครับ เอ่อ

นะฮะ อ่า ออกมาแล้ว มีมีเขา
ว่าจะเป็นเขาไหมครับ เราตรวจสอบ

เนี่ยตำรวจถึงขั้นจะออกหมายจับแล้วว่านี่ผ่านมา
วันแล้วนะฮะตำรวจยังไม่มีความคืบหน้าอะไรจากทางตำรวจเลยฮะ เอ่อขอ

ระยะเวลา ที่ เกิดเหตุ จนถึงวัน เดี๋ยว เร่งรีบ ออกไปไหนลูกออกไป
ทางตำรวจคิดว่ามันช้าไปไหมในการออกหมายจับในค

หมอบรรยาหมอบรรยา

ต้องเราต้อง ต้อง

ต่างๆเนี่ยมันเห็นไปถึงคนร้ายจนถึงสุดท้ายเข้าไปไหนมาไหนไหมฮะ

วันแล้วท่านเห็นไหมทีมของท่านเห็นว่ากล้องวงจรปิดคนร้ายเนี่ยไปถึงไหนแล้ว เอ่อ

นะครับ ยังมีเพียงคนเดียวตอนนี้

ที่บอกว่า ไอ ดี เอส ซี ไอ ดี พี เค อะไรเนี่ย ท่านเอามาวิเคราะห์ด้วยว่าคนร้ายอาจ
อยู่ในกลุ่มของนักกีฬาที่แข่งขันประเภทนี้

เอ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีประมาณกี่คนในกลุ่มเนี่ยเอามาวิเคราะห์ไหมว่าคนในชมรมพวกเนี้ยเอามาให้

หมายไหมพอได้มาไหม อ่าขอให้

อะไรที่พอบอกได้บ้างกับกลุ่มพวกนี้ครับท่าน

เชื่อครับเชื่อครับแต่แต่อยากได้ว่ามันอยู่ในกลุ่มนี้ยัง

เรามีขีดจำกัดไหมครับว่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้มีกี่

เอ่อลำ

ค่ายทหารบางหน่วยหรือว่าหลายๆจุดเนี่ย เ

รีเลย์เส้นทางที่ไม่มีกล้องเลย

ตัวของพยานที่ออกมาให้
ข้อมูลกับนักข่าวเมื่อวานตอนค่ำๆเนี่ยที่เขาบอกว่าเห็นคนร้ายแยกอนันต์แยกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็

ขับเองหรือว่าเราไปเชิญเข้ามาหรือว่ายังไง นะ

มีชมรมพารามอเตอร์ลพบุรีครับถ้าเกิด
เขาจะสนับสนุนบินตรวจเผื่อเจอจุด ซ่อน ได้
คนร้ายเนี่ยเราต้องการความช่วยเหลือในจุดนั้นไหมครับ ทุกอย่าง

ในตอนนี้พอที่จะระบุได้หรือยังคะว่าคนร้ายเนี่ยหมายถึง

ขอบคุณครับ